ความสวยความงามกันครับคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงเนี่ยก็ต้องอยากขาวอยากใสใช่ไหมครับ
คุณละพรในยุคนี้ก็พยายามหาในขณะที่หลายคนมองหาสารสกัดจากธรรมชาติ
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแม่ค้าขายครีมนะ
แต่เขาไม่ได้ออกมาขายครีมแต่เขามาบอกว่า
ชีวิตนี้ขออุทิศให้สารประหลอด

เพื่อให้เธอผิวขาวใส จะเป็นอะไรจะมีความเสี่ยงแบบไหนเธอบอกเธอยอม
บอกว่าเป็นความชอบส่วนบุคคล โดยข้อความระบุบอกว่า
ทนปวดกระดูกคืนเดียวแต่ขาวใสใช้มาตลอด
ถึงผิวจะบางจะเป็นมะเร็งก็จะใช้
ใครรักชีวิตก็ไม่ต้องใช้มันเป็นความชอบส่วนบุคคล
ไม่ต้องกินไม่ฉีดอะไรทั้งนั้นกับผิวเพราะเคยลองมาแล้วไม่ขาวใส
ทุกวันนี้มั่นใจว่าประหลอดคือที่สุดแห่งวงการผิว โอ้โหนะฮะ

หมอแหลปแพนด้ามาเตือนประชาชนที่คิดว่าจะใช้แบบนี้นะ
หมอแหลปบอกนะฮะเช้า
เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยครับกับประเด็นนี้
เจ้าตัวออกมาเลยครับเจ้าตัวออกมาตอบโต้หมอแหลปเลยบอกว่า
อย่าเรียกร้องประชาธิปไตยให้ประเทศเลยถ้ายังใช้คำว่า
สิทธิกันไม่เป็นอะ สารพิษขอไปฮะสารผิดกฎหมาย
แต่นี่หามาใช้เองตั้งใจหามาใช้เองไม่ได้เอามาขาย
และระบุว่ารู้ถึงโทษว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็จะทำนะครับล่าสุดคุณ
ขออภัยครับล่าสุดคุณหมอสุพนัทแก้วกำเนิดออกมาระบุว่า
ประหลอดเนี่ยเคยนิยมใช้ในฝรั่งเศสนะครับ
ศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า แต่ถูกยกเลิกไป
เพราะว่าผลกระทบต่อสุขภาพรุนแรงเหลือเกิน
มันทำให้เกิดอาการแพ้ผื่นแดงเป็นฝ้าถาวร
ผิวมันจะบางลงบางลงบางลงเมื่อใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน
และจะทำให้เกิดพิษสะสมของสารประหลอดในผิวหนัง
แล้วมันจะดูดซึมเข้าสู่กระแสโลหิตตับไตอักเสบหมด
เป็นโรคโลหิตจางทางเดินปัสสาวะอักเสบ
นะฮะอีกทั้งในสตรีมีคันเนี่ยประหลอดมันจะซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วนู่น
มันไปหาเด็กในคันของท่านลูกของท่านจะสมองพิการนะครับ
แล้วก็ปัญญาอ่อนได้จึงแนะนำว่าใช้เครื่องสำอาง
ที่มันถูกต้องปลอดภัยดีกว่าครับ อืม นี่ก็เป็นคำเตือนนะคะ
สมัยนี้คนก็รู้พิษภัยของประหลอดกันมากแล้วล่ะค่ะแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่ามีคนเลือกที่จะใช้นะคะ